แมวเจ้าโทนที่ว่าให้โชคอยู่ที่จังหวัดอ่างทองครับ
เอาเราไม่ได้พูดถึงเจ้าโทนนานแล้วนะ
โทนจ้าโท
วันนี้ขอนอนบ้านเจ้าโทนได้ไหม

ไม่เอาแต่ไปหาได้นะครับ
ที่นี่คือวัดใหม่โคกมรุมตำบลม่วงเตี้ย

ชาวบ้านเขามากันเยอะมาขอโชคลาภจากเจ้าโทน
เขาว่ากันว่าเป็นแมวที่เป็นบริวารของเจ้าแม่ตะเคียนที่นี่

เจ้าโทนเนี่ยนะฮะถูกพบตอนนั้นเนี่ยมากับท่อนตะเคียนที่เขาขนย้ายมาไว้ที่วัดแห่งนี้

โทนเนี่ยมันมีพฤติกรรมมักจะชอบไปนั่งไปนอนอยู่บนแผงลอตเตอรี่ของพ่อค้าแม่ค้า

จำได้ไหมช่วงหนึ่งที่แบบทุกคนอุ้มโทนไปแผงนั้นแผงนี้
นั่นแหละครับแล้วเขาได้โชคได้ลาบจากเจ้าโทนไงเขาก็เชื่อว่าเจ้าโทนนี่แหละมาบันดาลให้โชคให้ลาบแล้ววันหนึ่ง
เจ้าโทนเสียชีวิตไป
ทางวัดก็เลยทำการสตาร์ฟเจ้าโทนเอาไว้แบบนี้เพื่อให้ญาติโยมสาธุชนที่มีความเชื่อเขามากราบไหว้เนาะอะ
เป็นแหล่งรวมตะเคียนเพราะที่นี่มีตะเคียนกว่าห้าสิบท่อนห้าสิบต้น ถูกอัญเชิญมาไว้ที่วัดแห่งนี้เพราะที่นี่นะครับเหมือนกับว่าเป็นอาณานิคมของตะเคียนไปแล้ว

อาณาจักรก็ได้นะถ้าเป็นไปได้สร้างเป็นคอนโดมิเนียมตะเคียนเลยก็ดีเหมือนกันฮะ

เทพที่นี่จะได้ไม่เบียดกัน ชั้นใครชั้นมัน โอ้ยแต่เยอะจริงๆตั้งห้าสิบท่อน จะได้อยู่เป็นชั้น ๆโอ้ย
เรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมถ้าใครมีความเชื่อในทางนี้ก็ลองไปกันดูเพราะเขาเชื่อว่าเออเคยบันดาลโชคลาภให้กับชาวบ้านคุณสังเกตได้จากสิ่งที่เขามากราบไหว้แล้วก็มาแก้บนที่นี่เยอะจริงๆน้องใบตอง
สังเกตอาหารแมวนะที่วางอยู่ในพานนะเห็นไหมหลายคนที่เขา
ได้โชคได้ลาบเขาก็อาจจะมาแก้บนด้วยอาหารแมวอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการแบบว่าทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้าโทนไปด้วย แต่ก็ตรงนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ครับ อะเดี๋ยวเดี๋ยว